พาคุณผู้ชมไปดูที่สุรินทร์หน่อยค่ะ
คือมีการลักลอบปลูกกัญชา
พระเนี่ยนะเอากัญชาสิบเอ็ดต้นไปปลูก
แล้วทีนี้โดนเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้
พระท่านบอกว่าอาตมาไม่ได้จะปลูกเอาไว้เสพโยม
อาตมาเนี่ยปลูกเอาไว้จะทำยาปฏิชีวนะ

ท้ายที่สุดก็พาไปศึกแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็ไปตรวจยึดต้นกัญชาสิบเอ็ดต้น
หลังจากที่สืบทราบว่ามีการลักลอบปลูกกัญชาในวัด
แล้วก็พระลูกวัดแปดรูปเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
โดยพระก๊อตอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยบอกว่ามีการนำต้นกัญชามาปลูกในวัด

แต่ยังไม่ได้ทำการทดลองอะไรเลย

ตำรวจไม่ปักใจเชื่อค่ะ
เพราะว่าได้มีการแต่งกิ่งพันธุ์เนี่ย
เหมือนกับแบบจะเป็นการขยายพันธุ์นะคุณ

แล้วก็นำพระทั้งหมดไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าพระแปดรูปพบปัสสาวะสีม่วงสามรูป
ก็เลยให้เจ้าคณะอำเภอนำไปทำพิธีลาศิกขา
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
มีการขยายผลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ